เมื่อวานนี้เขาออกงานกันมาแบบครบทีมเลยค่ะ
เดือนนี้บอกเลยว่าใกล้จะหนึ่งขวบแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วน้องแอร่านี่คือไม่รู้เป็นอะไรนะคุณ
เห็นสีเขียวแล้วชอบขอคว้าหมับเลยนะฮะ

ยิ่งตอนคุณพ่อคุณแม่บิวให้เต้น

พยายามเล่นด้วยสู้กล้องสู้ไมค์สุด
ซาร่าบอกว่าเมื่อวานนี้เดินเตาะแตะได้แล้ว

กลัวว่าวันหนึ่งวันนี้ยังติดแม่อยู่

บ้านนี้มีโครงการไหม
เปิดอู่คนที่สองเอาไหมล่ะ
ซาร่าบอกว่าอยากให้น้องมาตามธรรมชาติเหมือนน้องแอร่า

เพื่อนคุณแม่มีกี่คนสนิททั้งแก๊ง

สนิทกับคุณป้าคุณน้าคนโปรดของน้องแอลล่าคนไหนบ้าง

เขารู้จักได้ทุกคน

เจอดนตรีปุ๊บเต้นปั๊บใช่ อะต้องรอติดตามไอ้ ใช่ต้องรอติดตามคันไม้คันมือไปหมดแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวรอติดตามค่ะปีหน้าแล้วรับรองว่าปังปุริปักกะปูปังปุริปักกะปู เนี่ย แม่ แม่ มาเบอร์นี้ ลูกก็เลยสไตล์นี้เลย เออน้องแอ ร่าก็เลยเป็นเด็ก อารมณ์ดีสดใสนะคะเป็น ที่รักของพี่ป้านา เอาละ มิติ ใหม่ อืมอ๋อค่ะ แปลว่าอะไรปังปุริปังกะปู เอ อสดใส มาก